ไปดูคลิปคลิปหนึ่งซึ่งแน่นอนคนเป็นพ่อเป็นแม่เห็นแล้วสุดจะสะเทือนใจ
กับสิ่งที่พี่เลี้ยงทำกับลูกของตนเองจนทนไม่ไหวฝ่ายพ่อแอบติดกล้อง
เห็นภาพคาตาเข้าไปซัดพี่เลี้ยงเดี่ยวนั้นเลย
คุณผู้ชมดูภาพนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดฝ่ายพ่อแม่เขาซ่อนเอาไว้
พี่เลี้ยงรุ่นคุณป้ากำลังเลี้ยงดูทารกวัยไม่ถึงขวบป้อนนมอยู่บนที่นอน
แต่เด็กเหมือนไม่ยอมกินนะฮะขยับตัวไปมานู่นนี่นั่นเด็กก็แบบคือคงจะไม่หิว
หน้าสายหน้าหนีทำให้พี่เลี้ยงคุณป้าคนนี้เอาเท้าหนีบเด็กเอาไว้จนนิ่งอะครับ
แล้วเด็กก็ยังไม่ยอมกิน โมโหพี่เลี้ยงโมโหเด็กไม่ยอมกินนมทำยังไง นี่ ตีก็
ตีแบบแรงมากกระชากเขย่าทุบตีหลายครั้งจนเด็กร้องไห้ครับแล้วอุ้มขึ้นมาโยนใส่รถเข็นที่อยู่ใกล้ๆ
ภาพนี้พ่อเห็นเดี๋ยวนั้นเลยนะพ่อแอบติดกล้องเอาไว้นะฮะภาพนี้มันตัดมาแค่ช่วงเดียว
เพราะพ่อของเด็กนั้นเขายืนดูโทรศัพท์อยู่แล้วจังหวะนั้นเนี่ยครับพ่อเข้าไปเตะก้านคอพี่เลี้ยงทันทีเลยครับ
เตะไปที่หัวของพี่เลี้ยงจนหน้าคว่ำแล้วเตะซ้ำเข้าที่กกหูอีกครั้งตอนนั้นแม่เข้าไปอุ้มน้องออกไปแล้ว
แล้วก็ห้ามสามีว่าให้หยุดนะส่วนพี่เลี้ยงคนนี้ก็พยายามก้มกราบเพื่อขอโทษกับสิ่งที่ทำ
แต่มันก็ไม่ทันคุณผู้ชมก็ภาพมันเห็นคาตาขนาดนั้นว่าทำร้ายลูกเขาสักขนาดนั้น
เหตุการณ์คนเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยนะฮะทำให้พี่เลี้ยงคนนี้จำนวนด้วยหลักฐานเพราะว่าคุณพ่อเขาเอาคลิปให้ดูทั้งหมด
เขาติดตั้งกล้องแล้วก็มีแอปผ่านโทรศัพท์มือถือด้วย แล้วก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์ในโซเชียล
ส่วนใหญ่คนที่เห็นคลิปก็บอกว่าสมควรแล้วป้าสมควรจะโดนแบบนี้ที่ถูกพ่อเตะแบบนี้
เพราะหากไม่มีใจที่จะรักเด็กเลี้ยงเด็กก็ไม่ควรทำอาชีพนี้ และสิ่งที่ป้าทำอะมันอาจทำให้เด็กคนนี้ตายหรือพิการก็ได้
คือคุณรู้ไหมว่าเด็กเล็กขนาดนี้ถ้าโดนจับเขย่าแรงสมองเขาบวมได้เราเคยอ่านข่าวมาแล้ว

มันกระแทกซ้ายกระแทกขวาแล้วเด็กวัยเท่านี้ขอโทษนะคะกระโหลกอะมันยังปิดกันไม่สนิทเลยนะ
ไม่ถึงขวบเองไม่ถึงขวบก็อย่างที่เขาบอกถ้าไม่มีจิตใจจะเลี้ยงเด็กรักเด็กก็อย่ามาทำอาชีพนี้
ดูสิดูสิโอ้โหเจอเตะก้านคอไปนะครับ
นี่เชื่อว่าพ่อแม่หลายคนที่ฝากลูกเนี่ย ให้คนอื่นเลี้ยงพอเห็นข่าวนี้เนี่ยก็ระแวงก็กลัวเหมือนกันเนาะมันมีมาอยู่เรื่อยๆจริงๆนะคะ อืม นะใช่ครับ